อีกหนึ่งประเด็นในโลกโซเชียลที่มีการแชร์กันค่ะ

แล้วท้ายรถบรรทุกมีชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์
คล้ายกับเป็นมือเป็นแขนเป็นขาโผล่ออกมา
เรื่องนี้ก็สร้างความตกอกตกใจนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมเรียกคนขับรถของบริษัทคันนี้มาอบรมเรื่องของจริยธรรม
แล้วก็กฎหมายแล้วด้วยนะคะ นายจรินทร์สมทาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี คนขับรถบรรทุก สิบแปด ล้อของบริษัทสสามดาว เจริญทรัพย์จำกัด ก็ได้เข้าพบเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมสาขากำแพงแสน
หลังจากที่ตรวจสอบพบนะคะว่าเป็นคนขับรถบรรทุก
ที่มีชิ้นส่วนคล้ายกับมีขามีแขนของมนุษย์

ขณะที่ติดไฟแดงแถวปฐุมธานี
มีการแชร์กันไปในโลกโซเชียลมีเดีย
หลายคนเห็นภาพนี้ก็รู้สึกตกอกตกใจ
นึกว่าเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์จริงนะคะ
โดยนายจรินคนขับรถบรรทุก สิบแปด ล้อบอกว่า
ไม่รู้มาก่อนว่ามีชิ้นส่วนลักษณะคล้ายกับชิ้นส่วนของมนุษย์

แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่มีเจตนา
ทำให้คนที่ขับขี่รถตามหลังมาตกอกตกใจ

ก็ยืนยันนะคะว่าเป็นชิ้นส่วนของตุ๊กตาแล้วก็ไม่ได้ติดเอง
ด้านนายสุชัดปฐมพุทธิธรรม
หัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมสาขากำแพงแสน
ก็เปิดเผยค่ะว่าได้บูรณาการร่วมกันกับทหารและตำรวจ
ทำการตรวจสอบรถพร้อมกับบันทึกทำข้อตกลง
ซึ่งผู้ประกอบการบริษัทดังกล่าวมีรถทั้งหมด สี่สิบ คันนะคะ
จะเรียกคนขับรถทั้งหมดเข้าอบรมเรื่องจริยธรรม
และข้อกฎหมายต่างใหม่ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้
ส่วนเรื่องของลักษณะเอ่อเรื่องที่มีลักษณะคล้ายกับชิ้นส่วนมนุษย์
ติดอยู่ด้านหลังรถบรรทุกนั้นก็ถือว่าเป็นความผิดชัดเจนค่ะ
ก่อนที่จะถูกปรับเรื่องแผ่นป้ายทะเบียนไม่ชัดเจน
เป็นจำนวนเงินค่าปรับ สองพัน บาทค่ะ